ไปดูเรื่องราวของเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดกะบี่นะครับ
สุดทนถึงขั้นต้องขึ้นป้ายขอร้องโจรให้เลิกงัดร้าน
หลังจากถูกโจรย่องเบาเป็นครั้งที่สี่แล้ว
เพราะว่าไม่มีของมีค่าอะไรแล้วนะครับ
เจ้าของร้านไม่อยากเสียเงินเปลี่ยนกุญแจใหม่ด้วย

เจ้าของร้านอาหารร้านหลังหลาดที่ตั้งอยู่บริเวณถนนมหาราช สิบเอ็ด เขตเทศบาลเมืองกระบี่
ออกมาติดป้ายประกาศหลังถูกโจรงัดร้านสี่ครั้งแล้ว

เรียนคุณโจรที่เคารพไม่ต้องงัดร้านแล้ว
ไม่มีของมีราคาขี้คร้านเปลี่ยนกุญแจใหม่
ก่อนจะมีคนถ่ายภาพมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงของชาวบ้านในพื้นที่
การสอบถามเจ้าของร้านดังกล่าวคือนายสุภกรบุญช่วย
เล่าว่าเช่าที่เปิดเป็นร้านอาหารมานานกว่า เก้า ปีแล้ว
แต่ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา
ร้านถูกโจรงัดเข้ามาขโมยของภายในร้านถึงสี่ครั้ง
โดยคนร้ายจะมีหลากหลายวิธีในการเข้ามาขโมยของ
งัดบ้างเข้ามาทางหลังร้านบ้าง
ล่าสุดปีนเข้ามาทางช่องลมของร้าน
เขาก็เอาเหล็กมาเชื่อมปิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้ผล
ต้องเสียเงินเปลี่ยนกุญแจแล้วหลายครั้ง
ซึ่งของที่คนร้ายขโมยไปก็ไม่ได้มีค่ามาก
จะมีเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋อง
เพราะที่ร้านไม่เก็บของมีค่าไว้

เนื่องจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
โจรได้มางัดร้านอีกครั้งนอกจากนี้
ยังมางัดร้านค้าอื่นที่อยู่ในระแวกเดียวกัน

ก่อนหน้านี้เคยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้เลย

ก็คือของพี่ก็โดนพร้อมโดนโดนพร้อมหมดเลย

ภรรยาเจ้าของร้านเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
เป็นเรื่องแปลกที่คนร้ายงัดเข้ามาในร้าน

บางครั้งก็ปีนเข้ามาในเวลากลางวันก็มี
โดยคนร้ายจะเอาไปแต่ของกิน
อยู่ในกระสอบก็จะยกไปทั้งกระสอบแต่ถ้าอยู่ในถังก็จะตักแบ่งไป
จึงอยากขอร้องให้ตำรวจเร่งตามตัวคนร้าย

เพราะขณะนี้ร้านค้าในพื้นที่ใกล้เคียง
ต่างพากันหวาดภาวะไปหมดแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน